ข่าวต่อไปนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาด
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ
บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของอีกสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
อย่าวางไว้นะคะเพราะว่าที่ฉะเชิงเซาที่ตลาดสดแห่งหนึ่ง
เขามีขโมยค่ะเนี่ยมาแล้วนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนกันค่ะ
มาจอดทำตัวเนียนเหมือนคนมาตลาดเลย
หลังจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทำเป็นพูดคุย
คุยไปคุยมาเดินเล็งก่อนน่าจะเป็นลักษณะของการเดินเล็งว่า
รถจักรยานยนต์คันไหนมีของที่เอาวางไว้ที่ตระก้าหน้ารถบ้างหรือเปล่า
เดินวนอยู่แบบนี้ค่ะวนกลับไปกลับมาพอได้จังหวะ
มองซ้ายมองขวา ไม่เห็นมีใครเดี๋ยวมือวิเศษนะคะ
จะหยิบของไปแล้วค่ะ แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
ขี่หลบหนีไปเลยนะคะกล้องวงจรปิดสามารถบันทึก
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไว้ได้ถึงหกครั้งด้วยกัน
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะที่คุณผู้ชมเห็นคนที่ก่อเหตุ
วันที่ก่อเหตุเขาสวมหมวกแก๊ปสีขาวนะ
เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นขี่รถจักรยานยนต์มาที่จุดนี้คือ
หน้าตลาดสดโรงศรีริมถนนจรัญญานนท์ตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาแล้วก็มาขโมยของของชาวบ้าน
ที่เขาเอาวางไว้หน้าตระก้ารถนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของจุดนี้
ตามเส้นทางที่คนร้ายเขาใช้หลบหนีพบว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ฟังดีนะคะชาวฉะเชิงเซานะคะ
สีเทาดำหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือต่อเต่า

และใครที่ดูคลิปแล้วร่างหน้าตาคุ้น
รถจักรยานยนต์คุ้นแจ้งตำรวจได้เลยนะคะ
ชำนาญดวงเดือนอายุห้าสิบเก้าปีคนดูแลตลาดสดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เขาเปิดเผยบอกว่าคนร้ายก่อเหตุเป็นครั้งที่หกแล้ว

ผู้เสียหายส่วนใหญ่ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดี

เนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ข้าวสารอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งครั้งนี้บางคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะครั้งที่หกครั้งล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะอย่าปล่อยให้ลอยนวล
เขาก็เลยเดินไปบอก ตลาดบอกว่าให้แจ้งความดำเนินคดีให้หน่อยนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจบอกว่าผู้เสียหายต้องมาแจ้งความเอง
ตลาดแจ้งความให้ไม่ได้นะคะมันจะเอาผิดกับผู้ก่อเหตุไม่ได้
ฟังเสียงคนดูแลตลาดสดหน่อยค่ะ คนหายบ่อยช่วง คนเดิมนี่ครั้งที่หกแล้ว อันนี้คนนี้คนคนเดิมเลย ครั้งที่หกแต่ไม่มีผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็คือเขาบอกให้เขาไปแจ้งความเขาก็บอกว่า ยกเรื่องให้ทาง เจ้าของพื้นที่ ให้ตลาด เราก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องเป็น ผู้เสียหายหรือเป็นเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้นที่จะต้องไปแจ้งความ ตลาดคือแต่เราก็ประกาศ เตือน
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นประมาณหกครั้งแล้วเนี่ยนะคะ
ถามว่าตลาดเนี่ยทำอะไรบ้างตลาดเขาก็บอกว่าช่วงที่
พอมันเกิดเหตุครั้งแรกแล้วก็มีคนมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตลาด
ตลาดโรงศรีจุดนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ประกาศเตือนประชาชน
เสียงตามสายเป็นระยะระยะเหมือนกันนะให้ระวังมิจฉาชีพ
ไม่วางทรัพย์สินมีค่าไว้ในตะกร้าหน้ารถแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่
เดินตรวจตราบริเวณจุดจอดรถหน้าตลาดเพื่อเป็นการป้องกันเหตุ
แต่ว่าก็ยังเกิดขึ้นซ้ำอีกเป็นครั้งที่หกแล้วนะคะ
ใครที่อยู่จุดนี้นะคะระมัดระวังค่ะ